คุณผู้ชมคะดูเรื่องของการเดินทางกลับเข้ากรุงหน่อยค่ะ
หลังจากที่หยุดช่วงปีใหม่นะคะ

สภาพการจราจรเป็นยังไงบ้าง

คุณคุณท้ายแถวอยู่ตรงไหนอะ นู้น

นี่ค่ะ รถยังแน่นอยู่เลย สุดลูกหูลูกตาฮะ
นี่ยังหนึบอยู่นะคะแม้ว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้โล่งนะจ๊ะ
เพราะว่าคนก็ทยอยเดินทางกลับมาตลอดค่ะ
นี่บรรยากาศการจราจรถนนมิตรภาพเขตปากช่องของโคราช

ช่องทางที่เปิดพิเศษก็เต็มเหมือนกัน
รถใช้ความเร็วได้ประมาณสักสิบ ยี่สิบ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้แค่นี้ค่ะ
ขับไม่ไหวอะบางคนบอกว่าขับไปแล้วเหยียบเบรกไปเมื่อย
เมื่อยถึงขั้นต้องจอดแวะนอนข้างทางนอนตามปั๊มบ้าง
อันนี้คือจุดหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูอีกจุดหนึ่งค่ะ
ที่รถติดหนักเลยตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหนฮะ โอ้ใช่ หน้าฟาร์มโชคชัยค่ะ เนี่ยกมที่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองเนี่ยรถแน่นสลับหยุดนิ่งนะคะ
แล้วตรงนั้นมันก็เป็นเนินเป็นอะไรนะฮะ
ใช่มันเป็นทางลงเนินทางขึ้นเนินแล้วมันเป็นทางโค้งด้วยไงคะ
นี่ให้คุณผู้ชมดูไปแล้วทีนี้ดูสภาพการจราจรมิตรภาพ
ที่เหนือขึ้นไปจากปากช่องหน่อยละกันค่ะ
ไปดูกันหน่อยทิศทางขาล่องเข้ากอทมเนี่ยเป็นยังไงบ้างรถน้อยค่ะ
สภาพการจราจรก็คล่องตัวนะคะอันนี้รถใช้ความเร็วได้เนี่ยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ยังพอใช้ความเร็วได้นะ ใช่ค่ะ
ส่วนถนนสายสามศูนย์สี่โคราชกบินบุรีเช้านี้เนี่ย

ที่จะไปกะบินบุรีปราจีนบุรีเนี่ยนะคะ
รถยังคงแน่นอยู่เคลื่อนตัวได้ช้า

ทำความเร็วได้สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ก็คิดว่าประชาชนก็ทยอยเดินทางกลับต่อเนื่องแหละ
น่าจะมีรถติดสะสมยาวนะคะ

เส้นทางจากเหนือเข้ากรุงเทพกันบ้างฮะ
แขวงทางหลวงอายุทยาได้รับรายงานสภาพจราจร

ต่างระดับมจรตรงหน้ามหาวิทยาลัย
มหาจุฬาลงกรราชวิทยาลัยใกล้กรุงเทพแล้วนะฮะ

ทางหลวงหมายเลขหนึ่งถนนผลโยธินขาเข้า
รถมากแต่ก็ยังสามารถที่จะใช้ความเร็วกันได้ยังคล่องตัวกันอยู่นะครับ
ส่วนบรรยากาศการเดินทางด้วยรถไฟนะฮะ
ที่สถานีรถไฟหนองคายเมื่อวานนี้
คักครับเพราะว่ามีประชาชนมาขึ้นรถไฟกันหนาแน่นเลยนะฮะ
นี่ขบวนรถหนองคายกรุงเทพถูกจองเต็มทุกที่นั่ง
ผู้โดยสารแต่ละคนก็หอบฮิ้วเสบียงอาหาร

ปลาร้าเนี่ยโอ้โหของสำคัญเลยคุณ ไปเอามาจากบ้านเกิดเนี่ยคุณ เออ ใช่
เอากลับเข้ากรุงเทพนะฮะจะได้อยู่กรุงเทพตลอดทั้งปี
ปลาร้าก็อยู่กับเราทั้งปีเหมือนกันนะ
โอ้โหเจ้าหน้าที่การรถไฟยืนยันว่าไม่มีผู้โดยสารตกค้างอย่างแน่นอน

ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูขนส่งขนส่งที่หมอชิดกันหน่อยละกันค่ะมีชาว ครับ
มีประชาชนกลับจากจังหวัดต่างเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครดูสิ
มาถึงช่วงเช้านะ ใช่ค่ะคือเมื่อวานนี้นะ
คิดว่าน่าจะมีผู้โดยสารไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น คน
หรือถ้าเกิดว่าตีเป็นเที่ยวประมาณ สี่พัน เที่ยว
กลับไปบ้านทั้งทีแต่ละคนเอาของมาเพียบเลยจริงค่ะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะทางบริษัทขนส่งจำกัด
เขาก็คาดว่าจะมีผู้โดยสารเดินทางกลับเข้ามา
เมื่อวานเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นวันนี้น่าจะประมาณสักหกหมื่นค่ะ
มีปัญหาอะไรไหมตอนนี้พวกรถแท็กซี่เนี่ยไม่พอนะ
เผื่อพี่โชเฟอร์ดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่
บ่ายนี้จะไปวิ่งงานที่ไหนเอาไปได้ค่ะที่บขสนะคะ
ไปรอได้เลยที่หมอชิดมีคนที่ต้องการใช้บริการรถแท็กซี่อีกเพียบเลย
แต่เนี่ยเบื้องต้นเขาประสานไปยังสมาคมแท็กซี่ขอสมกแล้วก็ตุ๊ก
เพื่อเตรียมรถเอาไว้รองรับการบริการแล้วนะคะ
ดังนั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเดินทางมาถึงแล้วเนี่ย
อาจจะต้องรอรอพวกแท็กซี่นานนิดนึงใจเย็นนะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปเจอว่าเอ๊ะแท็กซี่นี้แปลก
สามารถแจ้งได้นะคะ ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ค่ะ
แจ้งได้ที่สายด่วนของบขศด้วย
หรือว่าจะแจ้งกรมการขนส่งทางบก
ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ